เป็นเจ้าของรีสอร์ทที่จังหวัดกระบี่เจอวิกฤตโควิด สิบเก้า
คือของที่มีอยู่ก็ ล่อยหล่อลงไปเรื่อย
ตัดสินใจค่ะนำแร่เพชรดำที่เพื่อนต่างชาติเนี่ย

ก็นำแร่ชนิดนี้มาประกาศขายหาเงินประทังชีวิตนะคะ
ที่ถืออยู่ในมือนี่เลยเห็นไหมคะ
เงา วาววามเขาเรียกอะไรอะ
เงามากนะคะแวววาวมาก
ก็สวยดีเหมือนกันนะ สวยมากสวยมากนะคะ
นางสาวกุลวรีพันขำอายุสามสิบหกปีค่ะ
เจ้าของรังสิมันรีสอร์ทตั้งอยู่ที่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่
เธอนำแร่ที่เธอประกาศขายมาให้ผู้สื่อข่าวดู

พร้อมเอกสารรับรองซึ่งระบุว่าเป็นแร่ฮีมาไทต์

ลักษณะเป็นหินแร่สีดำมันวาวทั้งก้อนนะคะ
น้ำหนักอยู่เนี่ยน้ำหนักประมาณสามร้อยยี่สิบห้ากรัม

ที่ต้องนำสมบัติเก่าที่เก็บไว้มาประกาศขาย
เนื่องจากว่าเงินเก็บที่มีอยู่ก็นำมาใช้จ่ายเกือบหมดแล้ว
หลังเกิดโควิดรีสอร์ทถูกปิด

เธอต้องหันไปทำไม้กวาดขายด้ามละห้าสิบบาท
แล้วก็เปิดร้านขายน้ำดื่มขายต้นไม้หาเงินประทังชีวิต
แล้วก็นำรถยนต์ไปรีไฟแนนซ์
นำที่ดินไปจำนองแต่ก็ไม่พอใช้นะคะ
ตอนนี้ก็ยังค้างค่าไฟก็ต้องผ่อนจ่ายอยู่ด้วยเหมือนกันค่ะ จำนองจำนำแย่มันแย่ค่าไฟนี่ก็ติดเขา
ติดเขาหลายเดือนแล้วแล้วก็ต้องไปคุยกับเขาผ่อนผัน ว่าเออจะผ่อนยังไงอะไรยังไง ตอนนี้ค่ารถเอยต้องเอารถไป เข้าไฟแนนซ์เอาที่ดินไปจำนอง เธอเล่าเธอบอกเธอทำหมดทุกอย่างแล้ว
แต่ก็ยังไม่พอใช้จ่ายเลย
ก็เลยตัดสินใจนำหินแร่ฮีมาไทย
เพื่อนต่างชาติเคยให้ไว้ปีที่แล้วเอามาประกาศขาย
หวังนำเงินมาประทังชีวิตมาหาเลี้ยงครอบครัวนะคะ
สำหรับหินแร่ฮิมาไทเนี่ยเป็นแร่เหล็กไหลน้ำรอง
บางคนเนี่ยเรียกว่าเพชรดำเป็นหินมงคลค่ะ
ที่เชื่อว่าปกป้องภัยอันตรายแคล้วคลาดปลอดภัย
บางคนก็สวมใส่ติดตัวเป็นเครื่องราง
ในตลาดหินแร่มีการตั้งราคาซื้อขายกันที่หลักพัน
เธอบอกเธอไม่ได้คาดหวังนะคะว่าจะได้ราคาเท่าไหร่
แต่ก็อยากขายเพื่อนนำเงินมาเลี้ยงปากท้อง
ฉะนั้นใครสนใจอยากซื้อนะคะ สามารถติดต่อไปที่คุณกุลวลีได้ค่ะ
ตามเบอร์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะคะ
ใครพอมีกำลังช่วยก็อยากให้ช่วยเหลือกัน
โควิดรอบนี้ทำให้ทุกคนยากลำบากจริง
แล้วแร่ก้อนนี้ก็สวยงามจริงด้วยเหมือนกันนะคะ เออ

ซื้อมาคือลักษณะไปซื้อไม่ได้เป็นการบริจาค
เพราะว่าเราจ่ายไปแล้วเราได้ของกลับคืนมาด้วยนะ เอามาเก็บสะสมไว้